รวมนคร ถ้าเกิดว่าไม่ใช้งบภาครัฐที่ไปช่วยบ้างเนี่ยมันดูตึงตัวไป
ใช่ครับ ไม่เห็นด้วยครับเห็นด้วยไหมฮะหรือยังไงฮะ
ยังย้ำจุดเดิมว่าไม่เห็นด้วยในการเอาภาษีไปใช้เลย
ใช่ครับ หลักของเราคือต้องทำให้เขามีรายได้เพิ่มจากการผลผลิตของเขาเอง
ทำให้ราคาข้าวเพิ่มโดยที่รัฐไม่ต้องเอาเงินไปอุดหนุน
เราจะมีวิธีที่จะทำให้ราคาข้าวเปลือกที่ซื้อจากชาวนาโดยตรงที่ตันละหมื่นกับห้าร้อยบาท
ข้าวหอมข้าวเปลือกหอมมะลินะฮะราคาสูงสุดที่ตันละ สองหมื่น บาท
โดยที่ไม่ใช่การประกันราคาข้าวโดยที่ไม่ใช่การจำนำข้าว
เป็นการที่รัฐตั้งการข้าวแห่งประเทศไทยขึ้นมา รับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรโดยตรง
โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ แล้วเราจะเป็นคนทำข้าวขายเองนะครับ

ไม่ต้องใช้ครับ เราไม่ใช้เงินงบประมาณอุดหนุนนะ อืม
เป็นการซื้อคือเราตั้งรัฐวิสาหกิจขึ้นมาใหม่
ผมยกตัวอย่างอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือการไฟฟ้านครหลวงเห็นไหมฮะ ครับอืม
รัฐมีรัฐวิสาหกิจมีหน้าที่ผลิตและขายไฟฟ้าแต่เพียงผู้เดียวเห็นไหมครับ
แล้วเราก็เอาตามต้นทุนจริงที่เกิดขึ้นต้นทุนเท่านี้เราก็เก็บประชาชนเท่านี้
แล้วเขาเรียกว่าการปฏิรูปการซื้อขายข้าวทั้งระบบ
ผมกราบเรียนสื่อมวลชนทุกคนให้กลับไปดูวันที่ เก้า พฤศจิกายน
ที่อำเภอคล้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ มีโรงสีโรงหนึ่งเกิดขึ้นวันนั้น
เหตุการณ์สำคัญวันนั้นต้องไปดู และท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ผมทำวันนี้คืออะไร
และทุกคนจะตอบได้ว่าต้องทำวิธีนี้
คือการให้โรงสีซื้อข้าวจากเกษตรกรโดยตรงและเป็นโรงสีของรัฐบาล